เดี๋ยวพาไปที่วัดแห่งนี้ก่อนวัดสว่างอารมณ์เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดิฉันพาไปดูต้นตะเคียนโบราณใช่ไหม
ที่มีอายุเก่าแก่มากประมาณสองร้อยปีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าประชาชนที่เขาไปที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้เนี่ย
เขาไปจุดไหนกันบ้างใช่ไหมเขาไปกันหลายจุดมีต้นตะเคียนมีขันน้ำมนต์อะไรต่างแบบนี้
แล้วไม่ได้ไปมือเปล่านะคะเขานำของไปถวายวัดด้วยแต่จะเป็นของอะไรยังไงนั้นตามไปดูกันค่ะ
ที่นี่แหละคุณผู้ชมค่ะวัดเดิมนี่แหละวัดสว่างอารมณ์ไม่ต้องไปไหนเลย
งานนี้ฮือฮากันอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าบริเวณสาราพระราหูแปดทิศ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของรูปปั้นหลวงปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาพญานคราช
บรรยากาศนี่คึกคักมากแต่คือวัดนี้เขาคึกคักอยู่แล้ว
ที่นี่จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่คึกคักมากนะคะ
คราวนี้มีนักเสี่ยงโชคท่านหนึ่งชื่อว่าคุณวิรัตพลบนิน
เป็นเจ้าของร้านข้าวหลามแม่ทองหล่อ
ชื่อดังแห่งเมืองนครปฐมนี่แหละ
เดินทางมากราบไหว้ขอพรพร้อมกับ

เขามาพร้อมกับลูกแก้วสารพัดนึก

แล้วก็มีพานรองรับไว้ด้วยสามารถหมุนได้ด้วยนะคะ
เขาได้นำมาถวายให้กับพระอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสนั่นเอง
โดยนำมาตั้งไว้ที่ด้านหน้าเครื่องบายสีที่เป็นพญานาคเก้าเซียนนะคะ
โดยก่อนที่จะนำไปตั้งทางพระอาจารย์แป๊ะเอง
ท่านก็ประกอบพิธีสวดคาถาก่อนที่จะนำไปตั้งไว้ด้านหน้านะคะ
คุณวิรัติผู้ที่นำมาถวายเนี่ยค่ะเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเองมากราบไหว้หลวงปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาพญานาคาราช

เพราะว่าเป็นคนที่ศรัทธาแล้วก็เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
แม้กระทั่งที่คำชโนธก็เคยไปมาแล้วหลายครั้งเหมือนกัน
แต่ระยะหลังพอทราบว่าทางวัดสว่างอารมณ์ก็มีการบวงสวงพญานาคาราชเหมือนกันนะ
ก็เลยมาเข้าทำพิธีที่นี่มาเข้าพิธีที่นี่เพราะว่า
ตัวเองเนี่ยก็อยู่นครปฐมเนาะและเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยคือลักษณะลูกแก้วสารพัดนึก
ที่คุณวิรัตเขานำมาถวายคุณคะไม่ใช่ใหญ่เท่าลูกแตงโมนะ
ใหญ่กว่าลูกแตงโม
วิธีการก็คือขอพรขอเสร็จนะแล้วก็หมุน
ลูกแก้วนะคะแล้วก็เป็นแบบเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะคะ
สำหรับลูกแก้วสารพัดนึกเนี่ยนะคะพี่วิรัตเขาได้มาตอนที่ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประเทศพม่า
แล้วก็มีร้านค้าเนี่ยเอามาขายก็เลยตัดสินใจว่าอะจะซื้อกลับมามาถวายพระอาจารย์แป๊ะที่วัดสว่างอารมณ์นี่แหละ
หลังจากที่พระอาจารย์แป๊ะเนี่ยได้อธิษฐานจิตแล้วก็นำลูกแก้วสารพัดนึกไปตั้งไว้ที่ด้านหน้าเครื่องบูชาแบบที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม
บรรดานักเสี่ยงโชคและสาธุชนที่มากราบไหว้โอ้โห รุมล้อมเพื่อที่จะมาทำการขอพรแล้วก็หมุนลูกแก้วเนี่ยค่ะ
เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตามความเชื่อนะคะก็กลายเป็นอีกหนึ่งจุดขอโชคขอลาบแห่งใหม่ของวัดสว่างอารมณ์ไปโดยปริยายเลยจ้า
นี่แต่ว่าฮือฮามากคึกคักมากนะคะเพราะว่าลูกแก้วสารพัดนึกเนี่ยอย่างที่บอกตามความเชื่อก็คือว่าถ้าเกิดเราอธิษฐานขอพรแล้วหมุนลูกแก้วเนี่ย
แล้วก็คึกคักมากจะมาหมุนกันติ้วติ้วติ้วเลยล่ะทีนี้ ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ ชมครับมาเล่าให้ฟังเป็นความเชื่อนะยังไงซะเราก็ต้องบอกแบบนี้
ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะ
เพราะวัดสว่างอารมณ์เนี่ยโอ้โห คนเยอะ
ไม่รู้จะไปจุดไหนก่อนเอาจริงถ้าเราไปที่วัดสว่างอารมณ์นะคุณผู้ชม
ไปหลายจุดมากทั้งตาขันน้ำมนต์ทั้งตาทองงิ้วรายทั้งอะไรอะ
ตะเคียนนี่แล้วก็ไปพระราหูแปดทิศไปบูชาพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
เสร็จปั๊บสุดท้ายเดินไปแผงลอตเตอรี่หน้าวัดอยู่ดี